สายเคเบิ้ลของบริษัทเขามันถูกตัดมันถูกลักมันถูกขโมยไป
ทีนี้เขาก็ซุ่มดูจนกระทั่งรู้ว่ามีคนมาขโมยจริง
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัว
หัวขโมยที่ขโมยสายเคเบิ้ลของบริษัทนะฮะ
แล้วก็ตำรวจสพเมืองตรังแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแก๊งขโมยตัดสายเคเบิ้ล
ภายในซอยถนนเพลินพิทักษ์ซอยสองตำบลทัพเที่ยงเขตเทศบาลนครตรังนะครับ
สามารถควบคุมผู้ต้องหาได้สามราย
ก็คือนายจรินปั้นสุลินนายประจักษ์สุธาชีวะแล้วก็นางสาวสุภาพรสุธาชีวะนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายหลบหนีไปได้
พร้อมของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุทั้งรถกระบะแล้วก็อุปกรณ์ตัดสายเคเบิลนะครับ
จากการที่ตำรวจตรวจค้นหลังรถกระบะคันที่พบนะฮะ
ก็พบบันไดสองอันจานดาวเทียมหนึ่งอันสายเคเบิ้ลจำนวนหนึ่ง
บอกว่าช่วงนี้มันมีโจรมาลักลอบตัดสายเคเบิ้ลระบาดอยู่ระแวกนี้แหละ
พวกเขาก็เลยเฝ้าจับตาดูตลอดเลยนะฮะแล้วก็
เมื่อวานบังเอิญมากเลยขับรถผ่านมาเห็นพอดีเลย
กำลังก่อเหตุเลยคุณแก๊งนี้กำลังลงมือตัดสายเคเบิ้ลอย่างสบายใจเลย
ทำเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่เลยนะคุณ เหมือนว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาซ่อมสายให้กับลูกค้าให้กับชาวบ้าน
ทีนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ ที โอ ที ตัวจริง
แล้วก็เห็นหลักฐานคาตาเลยนะฮะก็คือสายเคเบิ้ลที่ถูกตัด
แล้วก็เอาไปไว้ที่ท้ายรถกระบะแล้วนะครับ แก๊งนี้มีทั้งหมดสี่คน
หนีไปได้หนึ่งคนนะครับทางเจ้าหน้าที่ ที โอ ที เองเขาบอกว่า
เขาคิดว่าต้องทำเป็นขบวนการอาจจะมีมากกว่าสี่คนด้วยซ้ำ

เพราะว่าถือว่าเป็นทรัพย์สินของทางราชการแล้วก็ของบริษัทด้วยนะ
ที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะฮะ
โดยตำรวจได้ควบคุมผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยนะครับไปสอบสวนที่โรงพัก

ตำรวจเค้นสอบสวนผู้ต้องหาอยู่นาน
จากนั้นพนักงานสอบสวนก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ส่วนรายที่หลบหนีไปก็จะออกหมายจับต่อไปนะครับ